ไปดูอีกหนึ่งคลิปค่ะคราวนี้เป็นคลิปที่ต้องบอกว่าสะเทือนใจคนรักสุนัขกันหน่อยแหละ
เพื่อนบ้านกันไม่ใช่เพื่อนบ้านกันธรรมดานะคุณเป็นญาติกันด้วย
ญาติคนนึงรำคาญหมาของฝั่งญาติอีกฝ่ายหนึ่งเห่าจังเลยเห่าเก่งเหลือเกินรำคาญรำคาญ
รอบแรกเอามีดไปตีรอบเอ่อขออภัยเอาไม้ไปตีรอบสองเอามีดไปฟันคอมันมันก็ยังรอดมาได้
รอบสามค่ะเอาปืนจ่อปากแล้วยิงเลยโอ้โหแล้วคลิปเนี้ยกล้องวงจรปิดที่บ้านเขาอัดเอาไว้ได้เนี่ยค่ะ
เห็นไหมผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาหน้าบ้านได้ยินเสียงหมาเห่าใช่ไหมคะ
ด้วยความเจ็บอะ คือเอาจริงอะคนรักสุนัขฟังแล้วแบบมันบีบหัวใจนะ

มีคนโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊กแล้วก็ระบุข้อความบอกว่า
หมาแพ้คนไม่แพ้รอบแรกเอาไม้ตีรอบสองเอามีดฟัน
แต่รอบนี้มันเกินไปเอาปืนมายิงถึงหน้าบ้าน
แฮชแท็กฝากแชร์ด้วยครับคนแบบนี้ไม่ควรอยู่ในสังคม
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุเลยนะคะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
กับครอบครัวกำลังนอนเล่นอยู่ในบ้าน
อยู่ได้ยินเสียงดังปั้งรู้เลยว่าเป็นเสียงปืนค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องของสุนัขที่เลี้ยงไว้
โหยหวนเหมือนที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้เลย
ซึ่งเจ้าสุนัขตัวนั้นก็คือนี่แหละค่ะ
ตัวสีดำตัวนี้เป็นพันทางมันชื่อว่าไอหลง
มันโดนยิงที่ลิ้นเนี่ยนอนร้องคลวนคลานด้วยความเจ็บเลยอะ
ถามว่าแล้วรู้ไหมว่าคนยิงคือใคร
เขาบอกรู้เป็นญาติกันบ้านอยู่ติดกัน
ชื่อนายวิทย์อายุหกสิบปีเป็นอดีตทหารค่ะ

เป็นญาติกันอะแล้วหลังเกิดเหตุ
เลยไปแจ้งความกับตำรวจสพหินกองเลย
เตือนไม่ให้ทำแบบนี้อีกเพราะอย่างที่บอกไม่ใช่ครั้งแรกอะค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาทำร้ายไอ้หลงไปสามครั้งแล้ว
ครั้งแรกเอาไม้มาตีไอ้หลงครั้งที่สองเอามีดฟันเข้าคอไอ้หลงจนเจ็บหนัก
แต่ไอ้หลงมันรอดมาได้ค่ะครั้งนี้เหมือนกะว่าเอาให้ไม่รอดอะ
เอาปืนมาจ่อยิงเลยอะค่ะทีนี้ถามว่าคิดว่ามันเกิดเหตุอะไร
ทำไมเขาถึงทำแบบนี้เธอก็บอกว่าก็ยอมรับแหละวัยหลงมันก็เป็นหมาปากเปราะ
มันขี้เห่าอะค่ะใครผ่านไปผ่านมามันก็เห่าเห่า
แต่มันไม่เคยกัดหรือทำร้ายใครเลยนะตอนนี้หลายคนก็ถามว่าไอ้หลงอาการเป็นยังไงบ้าง
โดนยิงเจาะเข้าไปแบบนั้นหลงปลอดภัยแล้วนะคะแต่กลายเป็นหวาดกลัวคนไปเลยค่ะ
ซึ่งความคืบหน้าของคดีนะคะหลังเกิดเหตุตำรวจเนี่ยก็ได้นำตัวในวิทย์มาสอบปากคำแล้ว
แต่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาค่ะเพราะอยู่ระหว่างการนำกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบอีกครั้ง
ถ้าเข้าข่ายมีความผิดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป คุณพระราชบัญญัติ ทารุณกรรมสัตว์เนี่ย
มันโทษหนักนะ มีจำคุกด้วยนะ หนักมาก เดี๋ยวนี้คนก็พกปืนได้ง่าย